สาวคนถัดมาอารมณ์ดีไม่แพ้กันปีโป้ปริยานุษย์กับบทบาทพิธีกรที่บุกป่าฝ่าดงไปถึงภาคเมือง
สาวคนถัดมาอารมณ์ดีไม่แพ้กันปีโป้ปรียานุชกับบทบาทพิธีกรที่บุกป่าฝ่าดงไปถึงภาคใต้
กับเรื่องราวเรียบง่ายแต่ไม่ธรรมดาเพราะเป็นวิถีพื้นบ้านที่บ้านสามช่องเหนือจังหวัดพังงา
กับหมู่บ้านประมงเล็กๆแต่อุดมสมบูรณ์เหลือเกินครับ
ทั้งของกินและทรัพยากรทางธรรมชาติ เชื่อว่าหลายคนยังติดใจและอยากไปฝากตัวเอนกายพักผ่อนที่บ้านสามช่องเหนือนี้เช่นกัน
บ้านสามช่องเหนือ หมู่บ้านเก่าแก่ที่ตั้งอยู่ริมน้ำใกล้อ่าวพังงา เป็นหมู่บ้านชาวประมงที่สงบ เพราะชาวบ้านมีวิถีชีวิตที่เรียบง่ายแบบชุมชนมุสลิม
แต่ขอบอกว่าหมู่บ้านเล็กๆ แห่งนี้จะต้องทำให้คุณผู้ชมร้องโอ้โห เพราะเขามีของดีของเด็ดเยอะจริงๆ ไปรู้จักกับผู้ใหญ่สุรัตน์สุมารีกันค่ะ
ปีโป้อยากจะรู้ว่าทำไมที่นี่ถึงเรียกว่าบ้านสามช่องเหนือ
ที่มาของชื่อหมู่บ้านบ้านสามช่องเหนือ
คือมาจากลำคลองสามสายนะครับที่อยู่เหนือหมู่บ้านนี้ครับ
วันนี้ผู้ใหญ่จะพาปีโป้ไปไหนเอ่ย

ถ้างั้นพร้อมแล้วเราไปหาหอยกันเลยดีกว่าค่ะ
และของดีหมู่บ้านสามช่องเหนือก็คือหอยค่ะ
ที่ไม่ใช่หอยทั่วไปตามท้องตลาดแต่จะเป็นหอยอะไร
แล้วทำไมผู้ใหญ่สุรัตน์ถึงพาเดินเข้าสวนเข้าป่าอย่างนี้

ตัวใหญ่ค่ะ

หอยใหญ่ขนาดนี้คุณผู้ชมเคยเห็นไหมคะ
แสดงว่าที่นี่อุดมสมบูรณ์มากเลย
มันอยู่ในน้ำระหว่างในส่วนของ น้ำ กร่อยกับน้ำเค็ มครับค่ะ เจออีกแล้ว
อ๋อเหรออันนี้ อันนี้คือ หอยอะไรอะอันนี้ หอยหลักควาย

ว่าบ้านสามช่องเหนือเขาอุดมสมบูรณ์ขนาดไหน
หอยกันหอยหลักควาย

แค่เดินมาหลังหมู่บ้านเข้าป่าโกงกางนิดเดียว
ป่าชาลีนนะครับไม่ใช่มีแค่หออย่างเดียวนะครับ
มีวัตถุดิบอย่างอื่นอีกมากมายนะครับที่อร่อยด้วยครับ

นะครับเนี่ยครับต้นเป้งครับ ครับผม ต้นเป้ง

ใช่ครับนี่ แล้วอย่างนี้จะกินยังไงคะเนี่ย
ต้องฟันนะครับ ต้องฟันทางออกก่อน อืม
ฟันทางออกก่อนนะ คะ ค่ะตัด น้ำออกก่อน ค่ะ ใช่ ใช่ฟัง ทางมันออก มัน หนามออก ฟันหนามออกก่อนใช่ไหมคะ
แล้วก็มาแต่งอีกทีนึงใช่ไหมคะ อ๋อ
คุณผู้ชมคะนี่คือยอดเป้งนะคะ ปอกออกมาจนเหลือเท่านี้

หลังจากได้วัตถุดิบเต็มไม้เต็มมือไปหมดแล้ว
ก็ถึงเวลาแล้วค่ะที่จะแปรรูปวัตถุดิบเหล่านี้เป็นอาหารกิน
จานแรกน้ำพริกมะพร้าวคั่วจิ้มกับหอยหลักควาย
หน้าตาน่ากินทีเดียวค่ะแต่อาหารจานเด็ดยังไม่หมดค่ะ
วัตถุดิบสำคัญคือหอยกั้นและยอดเป้ง
ที่ขอบอกว่าจานนี้ทีเด็ดเลยค่ะ
นี่คือแกงกะทิหอยกันกับยอดเป้ง
นี่แหละค่ะ เอกลักษณ์และเสน่ห์ของอาหารใต้
น้ำพริกมะพร้าวคั่วนะคะ แล้วกับหอยหลักควาย
รสชาติมีความกรุบกรอบของหอย
ส่วนน้ำพริกเนี่ยก็จะมีรสชาติของมะพร้าว
แล้วก็ความหอมของมะพร้าวคั่ว
สามรสชาติไง เปรี้ยว หวาน ใช่ เปรี้ยวหวาน
แกงกะทิหอยกัน กับยอดเป้งนะคะ กับยอดเป้งค่ะ
เคี้ยวแล้วมันกรุบกรุบแล้วก็ตอนแรกกับปีโป้ชิมตอนที่ยังไม่ปรุง
มันก็จะมีความฝาดมีความขม
แต่พอมาทำแกงแล้วอร่อยมาก
และอีกหนึ่งการท่องเที่ยวหนึ่งนั่นก็คือ
การนั่งเรือออกปากอ่าวพังงา
ไปชมเกาะแก่งต่างนั่นเองค่ะ
และจุดหมายของเราในการออกเรือวันนี้ก็คือ
เกาะที่มีชื่อว่าเกาะทะรุในค่ะ

หินงอกหินย้อยใหญ่มาก
จากจุดจอดเรือยังมีทางเดินไม้ค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปบนเกาะ
นี่อ๋อ นี่ คือถ้ำเพชร ปะการัง นะครับใช่
โอ้โห ยิ่งใหญ่มากเลยค่ะคุณผู้ชม
นี่แหละค่ะถ้ำเพชรปะการัง
ถ้ำที่มีขนาดกว้างใหญ่และเต็มไปด้วย
หินงอกหินย้อยหน้าตาแปลก
หินบางก้อนก็ใหญ่มากมากอย่างเสาค้ำเพดานถ้ำแท่งนี้ค่ะ
นี่ก็คือหินงอกนะคะที่เป็นรูปปะการังแบบนี้นะคะ ลักษณะ
เพราะว่าถ้ำนี้ชื่อว่าถ้ำเพชรปะการังก็ต้องมีปะการังค่ะ นี่ สวยมากเลย ครับ

นี่คือชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่หนึ่งก็สวยมากแล้วนะคะเนี่ย ใช่ครับ ดูทิวเขานะครับ
แล้วก็มีมองไปไกลลิบตานั้นเป็นเกาะยาวนะครับที่เห็น ใช่ครับเกาะยาวน้อย ตรงนู้นน่ะเหรอคะ
จากจุดชมวิวแรกยังมีอีกหนึ่งจุดชมวิวที่สวยงามยิ่งกว่า
แต่ก็ต้องแลกกับการผจญภัยเล็กน้อย ด้วยการไต่ผนังถ้ำขึ้นไปด้วยเชือกเส้นเดียวแบบนี้
ด้วยความสูงนับ สิบ เมตร ที่เราไต่ผนังถ้ำขึ้นมา นี่แหละค่ะ ความสวยงามอลังการ
ของจุดชมวิวแห่งที่สองของเกาะทะลุใน กับภาพตรงหน้าที่เห็นน้ำทะเลและเกาะแก่งที่ตั้งเผชิญหน้า
สวยจนต้องร้องโอ้โหกันเลยล่ะค่ะ
อีกหนึ่งไฮไลท์ที่พลาดไม่ได้บนจุดชมวิวแห่งนี้นั่นก็คือ การแหงนหน้าขึ้นไปมองบนผนังถ้ำ
กับภาพเขียนสีบนหน้าผาหินแห่งนี้ค่ะ ที่เกาะแห่งนี้เมื่อ สี่ถึงห้าพัน ปีก่อน
เป็นจุดแวะพักของคนยุคก่อนประวัติศาสตร์ ดูแล้วก็อดคิดไม่ได้ว่า สูงขนาดนี้เขาขึ้นไปวาดรูปกันได้อย่างไร
ถ้ามีโอกาสและอยากได้ความทรงจำดีๆ ไม่รู้ลืม มาเที่ยวที่บ้านสามช่องเหนือกันนะคะ
เรื่องสุดท้ายของวันนี้ พี่แดนดนัยพาไปชมความ unseen
กับตลาดจักรยานมือสองที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ใครมาเห็นก็ต้องทึ่งกับคลังจักรยานที่กองสูงท่วมหัว
จอดเรียงกันเป็นโกดัง มีทุกรุ่นทุกขนาด
ใครเป็นสิงห์นักปั่นบอก เลยครับ ว่า တယောက်တိုးလာပါဟေး။
ที่นี่คือสวรรค์ของพวกคุณ

ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับผม
แล้วที่นี่ก็คือคลังเก้าท่าเฮียกวงนะครับผม
เป็นสถานที่ที่พักจักรยานที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยนะครับ
เขาว่ากันว่าที่นี่เป็นแหล่งช้อปปิ้งชื่อดัง
หรือสวรรค์ของนักปั่นหลายคน
เพราะที่นี่มีโกดังจักรยานมือสอง

หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงมีคลังจักรยานมือสอง
อยู่ที่ชายแดนเช่นนี้ได้

ทำไมที่หนึ่งจักรยานเยอะขนาดนี้ครับ

จักรยานพวกนี้ค่ะจริงแล้วก็คือเป็นจักรยานญี่ปุ่น

แล้วทีนี้มีบางส่วนที่กลับเข้ามาเสียภาษีกลับเข้ามา

ไม่ได้ถูกส่งออกไปยังประเทศที่สามอย่างเดียวนะครับ

ในประเทศไทยอีกทอดหนึ่งนั่นเองครับ

อย่างคนพม่าเนี่ยจะชอบจักรยานแม่บ้านที่มีตะก้า
เพื่อที่จะได้ไปตลาด ใช่ค่ะ ซื้อของ
ใช่ค่ะ เก็บไว้ หรือไม่ก็เด็กนักเรียนก็เอาไว้ใส่กระเป๋า

เฉลี่ยประมาณวันหนึ่งประมาณสามตู้คอนเทนเนอร์ค่ะ
แล้วหนึ่งคอนเทนเนอร์มีจักรยานประมาณ

มูลค่าของคอนเทนเนอร์ต่อหนึ่งตู้นี่ก็จะประมาณสี่แสนบาทค่ะ
คือพม่าส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นเด็กนักเรียน
หรือว่าจะเป็นคนทำงานก็คือมักจะปั่นจักรยานนะคะ

สวัสดีครับ
นี่คือเอามาเอามามือสองจากญี่ปุ่นใช่ไหมครับ

อันนี้ก็อยู่ประมาณหมื่นสอง อ๋อ
ส่วนมากที่มาซื้อที่นี่เป็นคนไทยหรือเป็นคนพม่า

ปันเดียนนี่ก็ได้เป็นพันคันเลย

มาถึงแหล่งขายส่งจักรยานขนาดใหญ่ขนาดนี้
จะไม่หิ้วจักรยานกลับบ้านสักคัน
ก็คงจะยังไงยังไงอยู่นะครับ

อยู่ไหน คันไหนครับ

จากนั้นจึงนำมารวมกัน

และทำความสะอาดให้กับลูกค้า
ทำให้ราคาของจักรยานมือสอง
ที่นี่ถูกกว่าราคาจริง

เสร็จแล้ว โอ้โห ห้า นาทีจริงๆครับ

และนี่แหละครับก็คือจักรยานมือสองสุดเท่
ราคาสบายกระเป๋าของผม
จากท่าเรือส่งสินค้าพื้นเมืองเล็ก ๆ ระหว่างชายแดนไทยเมียนมา

เพื่อส่งออกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
นี่แหละหนึ่งในเรื่องราวที่ต้องบอกว่าโอ้โหจริงครับ

นี่คือบทสรุปความโอโหที่บอกเล่าเรื่องราวแปลกใหม่
ตื่นตาตื่นใจไปกับความมหัศจรรย์ของเมืองไทย
สัปดาห์หน้าเรายังมีเรื่องราวประทับใจแบบนี้
เก็บมาประมวลความสุขส่งท้ายปีให้ชมกันอีก
รับรองว่าชมแล้วจะต้องร้อง
โอ้โหไทยแลนด์